เมื่อวานนี้เขายอมมอบตัวแล้วคุณผู้ชม

ใครอะ มันถือปืน ตายแล้วน้องน้องน้องจอดไม่รู้น้องเล่นกันฟังนะไหม ไม่ได้แม่ก็บอกไป
วันที่เรารายงานข่าวนี้ไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ยังไม่รู้ว่าใครก่อเหตุแต่ เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลปลายพระยาที่จังหวัดกระบี่ครับใช่
แล้วรถเก่งที่โดนไล่ยิงเนี่ยมีนางสาวพันวดีอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
แล้วก็ยังไปโดนแม่กับยายของเธอด้วย
บาดเจ็บสาหัสเลยนะคุณผู้ชมและยังมีชาวบ้านโดนลูกหลงโดนยิงไปอีกคนนึงเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้คนเจ็บทั้งหมดสามคน ต่อมาตำรวจ ไปเจอกระบะก่อนกระบะคันที่ผู้ก่อเหตุใช้ครับเจออยู่ในสวนปาล์มคันนี้

แล้วก็ทราบว่ามือปืนเนี่ยชื่อว่าเทพพิทักษ
อายุยี่สิบห้าปีคาดว่าหลอนยามา
แล้วก็เลยก่อเหตุขับระห่ำแบบนั้น

จนช่วงบ่ายเมื่อวานครับเทพิทักษ์มามอบตัวคุณผู้ชมฮะ น่าจะเกรง
เกรงกลัวว่าจะโดนวิสามันครับ
เทพิทักษ์ยอมรับว่าผมเอาปืนไปไล่ยิงมั่วจริง
แต่ที่ทำไปนั้นผมไม่รู้ตัวนะ

เพราะว่าก่อนเกิดก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเขาไม่ได้นอนมาทั้งคืนอะ
เพราะเสพยา เคยป่วยจิตเวชอ๋อ
แล้วก็มาเสพยาเข้ากระบวนการรักษาแล้ว
แต่กินยารักษาไม่ต่อเนื่องอาการก็เลยกำเริบ
เมียเทพิทักษ์ เลยบอกว่าเธอมอบตัวเถอะ

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นและความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเทพิทักษ์ป่วยจิตเวท
ก่อนหน้านี้เคยรับการรักษามาแต่กินยาไม่ต่อเนื่องเนี่ย
ก็ตำรวจให้เทพิทักษ์เอาหลักฐานไปสู้คดีในชั้นศาลต่อไปครับ